เพราะว่าคนที่จังหวัดศรีสะเกดนั้นให้ความชื่นชมกับแชมป์โลกครับ
มีการจัดงานย้อนรำลึกประสาทสระกำแพงใหญ่นะครับเป็นงานประจำปี
บริเวณที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยก็เลยมีการจัดงานต้อนรับศรีสะเกษ
ในรุ่นซุปเปอร์ไฟเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ที่กลับมาสู่บ้านเกิด
ท่ามกลางประชาชนนะครับชาวอุทุมพรพิสัยมากกว่า หนึ่งพัน คนมาร่วมในการแสดงความยินดี
แหลมก็ขึ้นรถเพื่อเคลื่อนขบวนแห่รอบเมืองนะครับ
ให้ชาวจังหวัดศรีสะเกดได้ชื่นชมความสำเร็จของฮีโร่คนใหม่
ตลอดทางก็มีชาวบ้านนะครับให้การต้อนรับ
มีการคล้องพวงมาลัยให้ดอกไม้นะครับอบอุ่นมาก
โดยคุณธวัฒน์สุรบาลครับผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีสุรเดชเด่นธรรมผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ
รวมถึง นายสุรชาติแก้วศิลานะครับนายอำเภออุทุมพรพิสัย
ก็ร่วมกันในพิธีบายสีสู่ขวัญให้กับศรีสะเกษด้วยนะครับพร้อมกับแสดงความยินดีที่ได้แชมป์โลกมา
โดยมีนายเจียมศักดิ์แล้วก็นางหนูรัตน์วังเอกคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าแหลมมารอต้อนรับ
จากนั้นช่วงเย็นนะครับมีขบวนแห่ช้างสิบเชือกนะครับ
ซึ่งจะนำศรีสะเกษไปยังปราสาทสระกำแพงใหญ่เพื่อร่วมฉลองในงานประจำปีของจังหวัด
ติดตามบรรยากาศได้นะครับในช่วงข่าวเช้าวันพรุ่งนี้
ส่วนเจ้าแหลมเนี่ยจะมีภารกิจด้วยนะครับในการเดินทางไปติดยศเป็นสิบตำรวจตรี
ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันดีของนักชกแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยคนใหม่ครับ